รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

จัดให้
หลักสูตรหมอผีเบื้องต้น

ท้า ที่เฮี้ยนที่สุด
ใครไม่พร้อม หรือใจไม่ถึง

แต่ถ้าใครถูกผีเล่นงานมา
พวกเองจัดการเองนะเว้ย

พร้อม
พร้อม

พวกเองสามคน จัดการกับมันเลยข้าไม่ช่วยนะเว้ย
บอยไปก่อนดิมึงมึงฉลาดสุดอะ ไม่ไม่

มึงไงมึงรอสุดนะมึงไปเลยแล้วเออ มึงถอยไปผีถอยไปถอย
เอา เฮ้ย

Ba.

เฮ้ย เฮ้ยไอ้พ่อไอ้หยวกผีมาแล้วผี
วิ่งเร็ว ไอ้บอ

กว่าจะจับผีได้นี่มันยากลำบากขนาดไหนรู้ไหมเนี่ย
นี่และอีกอย่างผีนะไม่ใช่หนูนาจะได้จับไปปล่อยได้เนี่ย
หน้าที่ของเราคือกำราบมัน

แต่ยังไงพวกเองก็สอบผ่านนะเว้ย

มาแล้ว

พี่มอส

ถึงขั้นให้ช่อดอกไม้เลยเหรอวะ?

คบใครจริงจังที่ไหนล่ะ แหม
กับอาโกะเนี่ยคบนานสุดละ
ใช่ ไม่เหมือนกูเลย
คำว่าแฟนไม่เคยได้ลิ้มรสเลยอะ

คนเนี้ยแสดงว่ามันจริงจังเว้ย
โอ้ยฉายบอสว่ะ
วนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวกลัว

แล้วที่ยังจะทำเฉย
ผมยี่หยวก ไม่วันนี้มึงต้มอืดอย่างนี้วะ

เฮ้ยกินข้าวเว้ย
ไม่กินแล้วแค่นี้กูก็อิ่มใจแล้ว

น้องอาย

ดูไม่เกรงใจเจ้าของเตียงเลยไว้ดู
โอ้โหอะไรกูสอนรักปักใจโอ้โหหรืออะไรอะไร โอ๊ย โอ๊ย ตกหลุมรักโอ้โห
ปวดเล่นปวดจริงว่ามึงเนี่ยฮะ ปวดจริง
โอ๊ยโอ๊ยตัวมันแดงเลยว่ะเฮ้ยไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส โอ๊ยพามันไปโรง

บอส เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย

มันก็หายปวดไปเลยอะ

มึงใส่ผงนี่ยังผงชูรสเนี่ย โอ้ย

เฮ้ย กูพูดจริงๆนะเว้ยพวกมึง

ไปเลย ไม่เมื่อคืนอะกูปวดท้องจริง

ขนม

จริงว่ะ ปวดจริง แล้วปวดจริงว่ะ

อนปะวะ กูหายปวดแล้วว่ะ

ใช่สิ มีความรักแล้วก็แกล้งเพื่อนได้ไงมึงอะ
เฮ้ยกูไม่ได้แก้ ไอ้

โอ้โหละครเวทีละครเวที

นี่มันไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่าวะ

แต่ว่าตอนนี้ช่วยมันก่อนดีกว่ามันจะตายแล้วเนี่ย

จริงกับปู่ ได้ โอ้ย อะไรวะ อะไรเนี่ยปู่ เฮ้ย เอ็กซเรย์มือถือเว้ย
เอ็กซเรย์มือถือ เออ สามารถสแกนเห็นของที่เสกเข้าท้อง
เสกเข้าของ เออ ทั้งเส้นผมตะปูหนังควายเนี่ย
พวกนี้ตาเปล่าเรามองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็น โอ้ย
อะไรกันล่ะครับรีบๆช่วยผมเถอะพูดอยู่ได้
นี่แหละคือช่องท้องของไอ้บอสมัน
นั่นไง โอ้โหนั่นอะไรอะครับ
หรือว่าไอ้บอสจะโดนเสกโดนัทเข้าท้อง
โอ้โหใครก็จะเสกโดนัทมาเข้าท้องวะมึงบ้า เปล่า เออ เออนั่นดิ
ดูไม่เป็นเหรอเนี่ย นี่มึงเห็นอยู่นี่กูว่าต้องเป็นพวกหนังยางเว้ย ใช่
กลมๆ โอ้โหหนังยางบ้านป้าแกดิ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันมันเหมือนแหวนนะ
แหวนเหรอ เออดูดิดูตรงหัวนั้นมันเป็นแบบกลม

โอ้ทำไงดีครับอย่างงี
เอาละ
เดี๋ยวได้รู้กันว่ามันคืออะไร
โอ้ยปู่ครับเอาไข่มาทำอะไรครับเนี่ย

เฮ้ย โอ้

ปู่ครับนี่มันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไอ้ฟอย เอาขันมา

นี่ที่มันอยู่ในท้องไอ้บอส

นี่เฉลยหน่อยสิเอาแหวนใส่เข้าไปในไข่ยังไง

กูไม่ได้เล่นกลนะเว้ยนี่ของจริง
ปู่ครับ ผมหายปวดท้องจริงๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับปู่
ไอ้บอส เอ็งลองนึกดิว่าเอ็งเคยไปทำอะไรกับใครไว้บ้าง
ไม่ไม่มีอะไรนะครับปู่ไม่ได้ไปทำอะไรใครไว้นะครับ
ต้องเป็นผู้หญิงที่มึงไปชอบหยอดเขาแน่ๆเลยเขาแค้นมึงไงเขาเลยเสกของเข้าท้องมึงไง

ไอ้บอส ช่วงนี้นะ เองต้องระวังตัวให้ดีๆนะเว้ย

ดูมันดิ เมื่อวานนะปวดท้องจะเป็นจะตาย พอวันนี้หายเท่านั้นแหละ หวานกว่าเดิมอีก
แต่ถ้าเกิดว่ากูเนี่ยนะ โดนเสกของเข้าท้องแล้วได้หวานๆแบบน้องอาโกดเนี่ย กูก็ยอม

อืม อร่อยมากกับน้องอาโกะ
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยหยวก
ก็กูเห็นมึงอยากหวานไม่ใช่เหรอ

ฉายบอสว่ะยัว

ยโอ๊ยโอ๊ย
ส บอส

โอ้เป็นแบบนั้นไว้บอส
พาไปหาครูโดมดีกว่า ไปบอสไปแล้ว มากเลยว่ะ
โอ๊ย โอ๊ย

ปวดกว่าครั้งก่อนอีกอะปู
ไอ้บอส มึงอย่าดิ้นมากอดทนไว้หน่อยเดี๋ยวของมันเคลื่อนหนี

เออว่ะนั่นดิปู่ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
อย่าบอกนะว่าหนังควายโดนเสกหนังควายเข้าท้องเหรอ?

ฟอย เอาไข่มา

เออ หายแล้วจริง

ชัดเลย เซฟมือถื

เอ็งไปทำอะไรกับใครเขาไว้
ก็ไม่นะครับปู่เอาจริง
คือจริงๆเลยผมนึกอะไรไม่ออกเลยครับปู่

เดี๋ยวเราเนี่ยรอให้มันเสกใส่ท้องไอ้บอสอีก

เร็วเราก็จะได้เอาไปขายได้ไง

ถ้ารอบหน้าได้เป็นพวก iPhone ก็ดีนะบิ๊กไบค์ก็ดีนะ

ไวฟอย ผมว่านะไอ้ตัว

ท้องแตกตาย อืม
ไอ้คนทำเนี่ยมันต้องหาวิธีอื่นมาเล่นงานพวกเองจนได้
เองต้องไปหาคนทำให้เจอ จะไปหายังไงอะปู่
ไปหาคนทำมาให้ได้ กูไม่ได้ไปเรียนกับมึงดีกว่า

อย่างพ่อเนี่ยใส่ชุดนักเรียนยังเหมือนเลย

ล้อเล่นนะ

เดี๋ยวพวกกูอะจะช่วยกันหาตัวการให้ได้เว้ย

กูว่าเจ้าของต้องเป็นผู้หญิงว่ะ

อย่างนั้นเราก็ต้องสืบจากผู้หญิงเว้ย

กูจะดูเว้ยว่าคนไหนเข้าข่าย

เออมา อืม

มึงจะสืบจาก Facebook นะ
กูจะไปสืบจากผู้หญิงที่กูเคยคบ

มันต้องเป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวพวกเราแ
มีอาการ

กูว่านะเว้ย

เดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะ

ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่ทำของใส่บอสเนี่ยนะ
มาเห็นว่าไอ้บอสเนี่ยนะไม่มีอาการเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ต้องแสดงอาการพิรุธให้พวกเราเห็นบ้างสิวะ
เออ

กูขอดูสาวของไอ้บอสก่อนนะเว้ย
พี่บอส หายไปไหนมา

พอดีพี่ไม่ค่อยสบายครับปวดท้องนิดหน่อย

ทีหลังเป็นอะไรต้องบอกอาโกะนะ

จะได้ไปดูแลรู้ไหม อืมได้เลยค่ะ เดี๋ยววันหลังบอก
ได้ดีงั้นมาถ่ายรูปกัน อาโกะจะโพสต์ว่าหายงอนแล้ว
โอ้ โอเคได้ มามา แต่ที่ ระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้งเธอ
เธอจะทำให้เธอปั่นป่วน จะตามไป กวนใจเธอแน่นอน ไหน นับด้วยเร็วหนึ่ง สอง
เฮ้ย ไอ้หยกไอ้หยกมานี่ดิ
มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม มึงดูรอยแหวน ที่นิ้วนางข้างขวา อะไรวะ
คุ้นๆไหม เฮ้ย เออว่ะ
แล้วมือถือที่อาโกะใช้อะ
มันขนาดเดียวกับเคสที่อยู่ในท้องไอ้บอสนี่หว่า
เฮ้ย ไอ้บอย

เฮ้ย
ชัดเลย

เฮ้ย

อาคุณเกบรษ

เฮ้ย เคสไอโฟนแบบเดียวกันเลยอะ

นี่ รูปแหวน เป๊ะไหม
ชัดเลยอะ นี่เฟซบุ๊กใครวะเนี่ย

ฮะ อาโกะ

กูว่าไม่น่าใช่ น่าจะเป็นคนที่แท็กรูปอาโกะมากกว่า
มันชื่อว่าปั้นจันเป็นแฟนเก่าอาโกะ
เพิ่งเลิกกัน แล้วก็มาคบกับมึงนี่แหละ

เฮ้ย มันเข้าไปแล้วว่ะ ตามไปเลยไหม

ตำหนักอาจารย์ปุ๊
อาจารย์ปุ๊

รู้จักดิวะไออาจารย์ปูเนี่ย

ปู ปู

ปูปูปูอยู่ไหนปู

โอ้ยโวกเวกโวยวายพวกมึงเนี่ย
โอ้ อาป๋อปังเห็นปู่ไหม

โอ้โหแก่ปูนี้เป็นงานเลี้ยงรุ่นอีกเหรอเนี่ย

คืองี้คืออาป๋องอาปังจำ

หมอปุ๊หมอคู่แข่งปู่ดมอะ

ไอ้หมอปูเนี่ยมันทำของใส่ไอ้บอส

วยแล้วมึง

สงสัยมัวแต่แดนอยู่สาวๆมั้งวะ
โอ้ยมันใช่เวลาเที่ยวไหมเนี่ยปู่

แล้วถ้าคืนนี้มันยังเล่นงานไอ้บอสอยู่อะ

โอ้ย สวยแล้วกู
ปู่ ทำไมบอสอะ มันยังทำหน้าตาร่าเริงไปเรียนได้ปกติ

เป็นไปได้ไงวะกูเสกทั้งแหวนทั้งเคสมือถือ

รู้ว่ามันมีญาติเป็นหมอผี
ผมว่า น้ำหน้ามันไม่น่ามีนะปู่
รู้อย่างนี้นะ เขาเสกหนังควายเข้าท้องแต่แรกมันก็ตายไปแล้ว
ให้กูเสกแหวนเสกเคสมือถือ
โหปู่ก็ผมอะอยากให้มันตายด้วยของที่อาโกะมาคืนให้ผมนี่

เนี่ยมันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่อาโกะคืนผม

อาปุ เอาให้มันท้องแตกตายไปเลยนะ
โอ้ย รับสิ
อุ๊ย ปู่ปิดเครื่องหนีไม่รับสายเลยเนี่ย

เฮ้ย ลองโทรอีกทีเว้ย

ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า

โอ๊ยไม่ไหวแล้ว

กูนึกออกแล้ว

เราต้องทำให้คาถามันเสื่อม ตอนที่เราฝึกอบรมหมอผีอะ

เออ

โอ้ยนี่อาต๋องอาปังไม่ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย ปวดมากเลย
ข้อสี่ห้ามลอดราวตากผ้า
ข้อห้าห้ามเอาผ้าถุงผู้หญิงคลุมหัว
เฮ้ย

มอสมอส อย่าเป็นไรไปนะเว้ยเฮ้ย เย็นเว้ย โอ้ยไม่ไหว

กูชื่อฟอย เป็นหลานปู่ดม

แก่กิ๊กก๊อกนี่เอง เองมาทำอะไรที่นี่ สภายย่ามาหรือว่าจะมาสมัครเป็นลูกศิษย์ข้าวะ เสียใจข้าไม่รับเว้ย ไปให้หมอแก่กิ๊กก๊อกของ
เองอะ สอนให้ซะ กิ๊กก๊อกเหรอกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกไอ้บอยไอ้บอยเฮ้ย ใจเย็นเว้ย

เฮ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องว่ะ ไหนอะหลักฐาน
ไม่รู้เรื่องเหรอ แล้วเนี่ยรู้เรื่องพอไหม?

ก็เพื่อนเองอะดันมาเป็นมารหัวใจหลานข้าข้าต้องช่วยให้มันสมหวังสิวะ
เอ็งไปบอกเพื่อนเองให้เลิกยุ่งกับโนอาโกะซะ
ได้ ถ้างั้นน่ะ จะแจ้งความ

เอาวิชามาใช้แกล้งคนแบบเนี้ยมันหมอผีชั่วชัด
ยังไงคืนนี้เพื่อนเองไม่รอดแน่

มึงอะไรอยากตายตรงนี้ใช่ไหมฮะอยากตายตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยตายทั้งปู่ทั้งหลานเลยนะ ใจเย็นวะ ใจเย็น

เออว่ะ
ไอ้ฟอยเอาติดตัวไป

เบี้ยแก้วง่ายเองนี่ปู่ก็ปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาไว้ป้องกันพยานอันตราย พวกคุณไสยคนทำของ

เหี้ยแก
ในเมื่อแต่ปูทำอะไรไม่ได้อะก็เจอกูแล้วกัน เฮ้ยไอ้ไอ้

ไอ้หยุดจังหวะนี้แหละ เฮ้ย ตายแล้วมึง

แบบนี้
เอาไว้เล็กแม่ง

แล้ว ผมหายปวด
เปล่า เอ๊ะ ตายแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปู่เป็นไรปู่ ปู่ปู่ใจเย็นกันปู่

หายไป หาย

โฮโฮโฮโฮโฮโฮ
เฮ้ย งู
โอ๊ะ

เ
ฮ่า
ตอนเนี้ย ไอ้ปุ๊มันโดนของกลับเข้าตัวไปแล้วสิ
แล้วก็กลายเป็นคนบ้าคนบอไปแล้ว
ได้ข่าวว่าตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาล
เฮ้ยน่าสมเพชจริงๆเว้ย
นี่ไอ้ฟอย แล้วมึงเอาไอ้ผ้าถุงอะไปคืนให้กับป้าข้างบ้านยังวะ
คืนแล้วอา จะเก็บไว้ทำไมเรา
แต่นี่ไม่คุ้มเลยนะครับปู่ วันนี้เนี่ยน้องอาโกะมาบอกเลิกผม

ฟังแล้วคลื่นไส้ว่ะนี่ไอ้มุกแบบนี้เนี่ยได้ยินมานานแล้วโอ้ไม่ไหวน้ำเน่า
เดี๋ยวให้ปู่กูเนี่ยเสกรถสปอร์ตเข้าท้องไปเลยเป็นการแก้แค้น

เออพ่อจ๋าพ่อช่วยเสกผู้หญิงให้หนูไอ้ปังหน่อยสิไม่มีผู้หญิงตกถึงท้องนานแล้ว

แต่ต่อไปอะนะ มึงก็ดูดีๆนะเว้ย
คนที่เขาทิ้งแฟนเก่ามาหาเราง่ายๆเนี่ย
เขาก็ทิ้งเราไปหาคนใหม่ง่ายๆเหมือนกัน

พอต้องสรรหาคำพูดหล่อๆมาด้วยเหรอมึงเนี่ยฮะ โอ้โห มี

ปู่เคยเตือนแล้วใช่ไหมให้ระวังตัว

ไม่งั้นศัตรูอาจจะเล่นงานเราได้

เชื่อแล้ว พร้อมหรือยัง

พร้อมที่จะเรียนวิชาปราบผีขั้นต่อไป โอเพียง
ไทเกอร์คาร์แคร์ เดี๋ยวล้างรถเสร็จแล้วเนี่ยมาล้างตัวพี่ต่อเลยนะ

ช้างผู้หมดช่องหมด สมิงก็เสือสมิงแล้ววะ พอพอพอไอ้สองตัว
ชีด้วยมีหอยชีด้วย นี่ไง กูลืมใส่มา
ใส่มา ตกลงให้คิวไหมกูจะได้รู้ว่าหลบ
อะไรมึงพูดอะไร โอ้คุยแล้วไม่คุยด้วย ชกชก จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวาย

หาเลยทำเป็นลีลา
บอกแล้วที่ยังจะทำเชยระวังตัวเลยจะขี่ไม่

ป่วน จะตามไปกวนใจ

เธอไม่ให้หยุดหย่อน อย่างเธอต้องมา
เจอเวทมนต์นี้ โอมมะลึกกะกึยมะลึกกะกึยมะ
กึกกึยอ๋อมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย
ลึกกึกกึยโอมลึกกึก